สาวน้อยร้อยล้านนี่เคยเปิดวงแชร์นะฮะ
โลแกนคือเท้าชัวร์โอนไวจ่ายจริงเงินดีด้วย
เปิดได้เดือนเดียวหนีเลยฮะค่ะนี่สุดท้ายเนี่ยตำรวจไปจับ
ได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับชุดสืบสวนของกองบังคับการสืบสวน
ภูทรภาคแปด แล้วก็ทางตำรวจกองบังคับการ
ตำรวจท่องเที่ยวสามนะฮะ นางสาววริสราหรือว่าท้าวริสรา
สาวน้อยร้อยล้านเป็นเท้าแชร์นะฮะ
เป็นแชร์ลูกโซ่นะครับเป็นบ้านออมเงิน
บ้านแชร์อะไรพวกนี้ครับเขาจะเนี่ยทางสังคมออนไลน์ต่างต่างอะ
โลแกนของเขาก็คือเท้าชัวร์โอนไวจ่ายจริง
แต่ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้มีหมายจับติดตัวเจ็ดหมายจับ
หลายพื้นที่นะครับ
เป็นคดีช่อกงประชาชนกับช่อกงทรัพย์นะฮะแล้วก็เรื่องของผิด
พรบคอมพิวเตอร์ด้วยผู้เสียหายทั่วประเทศที่แจ้งความกับท้าววริศราเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ความเสียหายเนี่ยนับร้อยล้านบาทก็เลยได้ชื่อว่าท้าวลิสลาสาวน้อยร้อยล้านนะฮะ
ตำรวจตามแกะรอยนะครับจนทราบว่าหลังจากก่อเหตุแล้วหนีไปอยู่กับแม่
ที่ตำบลทัพช้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา นี่ไปรวบตัวได้ตอนไปช่วยแม่เก็บน้ำยางพาราอยู่เลย
เปิดวงแชร์ไว้แชร์ล่มฮะ แล้วผลตอบแทนที่เคยเสนอไว้เนี่ยให้สูงแบบ ร้อยละห้าสิบถึงร้อยละหกสิบ
แชร์รายวันก็มีรายสัปดาห์ก็มีรายเดือนก็มีลงทุนได้ตั้งแต่สองร้อยบาทถึงหลักล้านบาท
เปิดได้เดือนเดียวฮะมีนาคมปีที่แล้วเปิดเดือนเดียวล่มเลยครับ โอ้โหแล้วผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดกับ
การก่อเหตุของท้าววริสลาเนี่ยคาดว่ามีอยู่ สิบถึง
สอง คน ก็อยากจะฝากนะคะ คนที่คิดจะตั้งบ้านออมหรือบ้านแชร์ ก็คือมีให้เห็นอยู่ทั่วไปค่ะ
ที่เป็นเท้าแชร์หรือเท้าออมก็คือถ้าเปิดการออมนี่ก็คือต้องมีจุดจบทุกลายค่ะ
ไม่มีใครที่สามารถบริหารได้ไป จน ตัวเองคือต้องมีจุดจบของตัวเองทุกคนค่ะ
แล้วจะฝากอะไรไปถึงคนลูกลูกแชร์ที่เล่นบ้างครับ
ก็คือเก็บเงินไว้ที่ตัวเองดีกว่าหรือไปฝากแบงค์ไว้ก็ได้ค่ะ
อย่าไปหลงเชื่อเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าใครเท้า
แชร์หรือท้าวโอมจะมีโปรไฟล์ดีหรือรวยหรือหรูหราขนาดไหนก็สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกันทุกคนค่ะ นี่
ที่ท่านผู้ชมฟังนี่คือผู้ต้องหานะฮะ
เธอก็เอาชีวิตของเธอเนี่ยมาสอนคนอื่นต่อ
แต่ตอนนี้ตัวเธอมีอยู่เจ็ดหมายจับช่อกงทรัพย์ช่อกงประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ
คือวริสราเนี่ยเขาบอกว่าก็ยอมรับสารภาพนั่นแหละนะ
เธอบอกเธอมีลูกข่ายที่เป็นทีมงานของเธออีกสิบถึงสิบสองคน
ตอนที่ร่วมกันทำเนี่ยก็คือโพสต์เชิญชวนให้คนมาร่วมวงแชร์
แรกก็จากวงเงินหลักร้อยก็จ่ายได้จริงนะ
จะได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือนได้ดอกเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป
หลังเนี่ยคนมาเข้าร่วมวงเยอะเหลือเกินนะ
เอาหนักสุดบางคนเนี่ยหนึ่งล้านบาทหลักล้านที่เล่นเนี่ยอันนี้ก็มี
จนสุดท้ายหลังเธอบอกว่าเธอหมุนเงินไม่ทันแล้วล่มฮะ
ล่มทีนี้ก็ต้องหนีนะครับแต่เธอเธออ้างนะเธอบอกว่า
ตอนที่เธอหนีเนี่ยเธอไม่ได้เชิดเงินเขาไปนะ
โอนเงินทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยไปให้กลุ่มคนที่ร่วมงานกับเธอ
ที่เธอเรียกว่าเป็นกลุ่มเลขาของเธอที่ทำงานอะไรด้วยกันเนี่ย
โอนให้หมดแล้วนะ แล้วบอกว่าให้โอนไปคืนลูกแชร์อะไรพวกนี้เขาให้หมดนะ ค่ะ
ซึ่งเธอบอกเธอก็ไม่รู้แล้วว่าเขาไปโอนคืนหรือไม่โอนคืนอย่างไร
เธอก็ไปของเธอเรื่อยแล้วสุดท้ายเนี่ยมาช่วยแม่เก็บน้ำยางพาราอยู่
เธอเลยบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นทอดเป็นทอดกันแบบเนี้ย
แต่แต่เธอเป็นเป็นเท้าไงใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยฮะ
ใครที่เป็นลูกแชร์ของท้าววริสรานะครับก็ติดต่อตำรวจที่ภูธรภาคแปดกันแล้วนะ ครับ อืมค่ะ